แขกรับเชิญนักช็อปของเราค่ะเป็นหนุ่มหล่อทั้งคู่เลยค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่ช็อปเก่งหรือเปล่าต้องมาพิสูจน์กันค่ะ
ต้อนรับคุณต้นธนสิทธิ์และคุณตีวิวี
สวัสดีค่ะ

คุณเดินมาอย่างซึมเศร้านะคะเป็นวัยรุ่นไม่คึกคักสักนิดนึงเหรอคะคุณ?
คึกคักครับเดี๋ยวมาคึกคักตอนแข่งรายการดีกว่า

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดชั้นในนี่ซื้อซื้อฝากเพื่อนหรือว่าซื้อใส่เอง หมายถึงกาง

ถ้าพูดคำว่าชุดชั้นในปุ๊บเอาแล้วเอาแล้ว
กลางคืนคุณแต่งหญิงหรือว่ายังไง

ก็เป็นอย่างๆเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้า
อะไรพวกเนี้ยเสื้อผ้ารองเท้า ใช่เพราะว่าคุณแต่งตัว

ช็อกโกแลตพีนัทโดนัทเนื้อเค้กช็อกโกแลต

โดนัททั้งสามแบบนี้รสชาติไหนราคาถูกที่สุดคะ

คุณจะตอบเลยหรือคุณจะใช้ตัวช่วย

ว่าใช้ตัวช่วยดีกว่า อ๋อ

ข้อแรกเท่านั้นคุณก็เสียตัวช่วยแล้วค่ะ
และตัวที่แพงที่สุดที่เป๊กจะตัดคือ

เฮ้ย และราคาอยู่ที่

คุณต้องเลือกแล้วระหว่างพรเดอลิงกับช็อกโกแลต

ผมก็คุ้นๆเหมือนเหมือนผมเคยกินแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มัน

ความอึกอักคู่คุณสูงเหลือเกิน ครับผม
ตัดสินใจว่า อะ

งั้นพี่เป๊กขอเฉลยอันที่สามที่คุณเลือกเลยค่ะ

และราคาอยู่ที่สิบเก้าบาทค่ะ

สองเหรอ

ถ้าเป็นเลขหนึ่งนี่จบเลยนะคะจบเลยนะคะ
ถ้าอีกเลขหนึ่งเป็นเลขหนึ่งจบเลยนะคะ

ตอนนี้รับเงินสะสมแล้วค่ะ สองพัน บา

จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้าน

มาแล้ว เจ๊โ ห ไม่ทำใช่ไหม งาน การไม่ทำใช่ไหมคะ

ผมมาทำแต่พวกนั้นไม่ค่อยทำงาน
ขี้เกียจทำงานครับเจ๊ อ๋อ

มาเจ๊ สวัสดีครับพี่ตี ชอบเนี่ยลูกค้าเข้าร้านอย่าทำให้อาย สวัสดี สวัสดี
ไม่ไม่ประหลัดธรรมดานะฮะ ประหลัด ประหลัดแค่

พี่ทำงานเนี่ยมาติดหลอดแล้วนักหนาเนี่ย

เดี๋ยวผมยุ่งเดี๋ยวขวนหน้าเลย

มีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ยฮะ

จำน้องวีนัทที่อยู่ปากซอยได้ไหม
น้องวีนัสที่อยู่ปากซอยที่เป็นนางแบบ
เฮ้ย ไม่ใช่ขายปลาร้าสำเร็จรูป
ทำไมอะ
วันนี้ฉันนัดกับเขาเอาไว้
ว่าจะออกไปเดทกันซะหน่อย
ก็จะพาเขาไปหาทานข้าวแพงๆสักสามสิบ

แล้วยังไง อ๋อจะชวนกันไปเดทไปกินข้าว ไม่เบานะเดี๋ยวนี้
ใช่ ฮะ พี่เบิร์ด น้องแนะนำให้นะ

เฮ้ยบอลดูหนังดีกว่า

เอ หล่อเหลือเกินดูดีเหลือ เกิน ไม่เบานะ
ทำไมส่องกระจกให้ดูในขันน้ำมนต์
บอล คนเราอะหน้าตาพี่ยอมแพ้
แต่รักแท้และซื่อสัตย์พี่จัดเต็ม
เดี๋ยวนี้ไม่เบานะมีนัดผู้หญิงผู้หญิงนะเองนี่ เอ้าพี่

โอ้ มาแล้ว
น้องเจ ดอุ้ย อุ๊ย กระเป๋าร่วง

น้องเจมส์ต้องการรับอะไรไหมครับวันนี้
ก็มาเดินดูของเรื่อยๆอะค่ะ

ไม่

เนี่ย

ไป ปล่อยฝนตกอะหยุดเลยหยุดเลย ปล่อยทำไงดี ฝนตก อะไร ทำไมทำไม แล้วยังไง
ก็เบิร์ดมีนัดต้องออกไปเดทกับน้องวีนั

ฝนตกอย่างเนี้ย เบิร์ดจะไปยังไงอะ
เอาละสิครับ ฝนทำท่ากำลังจะมา

จะออกไปเดทกับน้องวีนัสได้ทันเวลาไหม
ต้องตามดูกันต่อช่วงหน้า